หลังจากที่ได้เสร็จการประชุมกับอาเซียนแล้วนะครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ได้เดินทางไปฟิลิปปินส์ในทันที
ได้กล่าวย้ำนะครับว่าสหรัฐไม่ได้เลือกเข้าข้างฝ่ายใด
ในปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้
แล้วก็เรียกร้องทุกฝ่ายให้ยึดมั่นคำตัดสิน
อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
รวมถึงสนับสนุนให้ฟิลิปปินส์เปิดการเจรจากับจีนนะครับ
กล่าวว่าสหรัฐสนับสนุนสิทธิ์การใช้น่านฟ้าและน่านน้ำอย่างเสรี
ตามที่กฎหมายระหว่างประเทศรับรอง
พร้อมย้ำนะครับว่าคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
มีผลผูกพันทางอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ทุกฝ่าย
ซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อพิพาททะเลจีนใต้จะต้องปฏิบัติตาม
จากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอย่ากระทำการยั่วยุ

พร้อมกับสนับสนุนการพูดคุยระหว่างฟิลิปปินส์กับจีน

แต่ว่านายแครรี่ยืนยันนะครับว่าข้อตกลงเพิ่มภูมิความร่วมมือ
กลาโหมระหว่างสหรัฐและฟิลิปปินส์
ซึ่งอนุญาตให้สหรัฐเพิ่มกองกำลังและยุทธโปรกรณ์
เข้าไปประจำฐานทัพในฟิลิปปินส์มีความจำเป็น
ต่อการช่วยฝึกกองทัพฟิลิปปินส์ให้ทันสมัย
มีประสิทธิภาพตอบสนองต่อภัยคุกคาม

ไปเดินขบวนประท้วงบริเวณหน้าสถานทูตสหรัฐ

เพื่อเรียกร้องให้สหรัฐถอนกองกำลังออกจากฟิลิปปินส์
โดยระบุว่าสหรัฐแทร่งวางตัวเป็นกลาง
แต่ความจริงต้องการจำกัดอิทธิพลจีน

คนแรกที่ได้เดินทางเยือนฟิลิปปินส์นะครับ
หลังจากการขึ้นดำรงตำแหน่งของผู้นำฟิลิปปินส์
ก็คือประธานธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้

เพื่อหารือในประเด็นการป้องกันก่อการร้าย
อาชญากรรมและความมั่นคงทางทะเลครับ